เมื่อวานนี้เราเมาส์มอยกันถึงเรื่องป่าดัน
ดันนางเอกน้องใหม่เข้าวงการให้เปรี้ยงมา
วันนี้ค่ะมาถึงตาเจ๊ดันกันบ้างค่ะนางเอกคนไหนฝีไม้ลายมือฟาดตัวเองไม่ยั้งแล้วก็ฟาด
เล่นละครเรื่องไหนก็ปังทุกเรื่องแล้วค่ะ
ถึงเวลาแล้วที่เธอจะต้องทำหน้าที่เจ๊ดันพระเอกน้องใหม่บ้าง
ปีนี้ดันให้ดีเลยค่ะเพราะว่าเธอจะประกบคู่กับน้องพีคกองทัพ
ลูกชายสุดหล่อของพ่อปราบยุทธพิชัยนั่นเองนะคะ

จะพาให้น้องพีคกองทัพดังระเบิดตามความหวังของช่องสามได้หรือเปล่า
ก็ต้องรอติดตามกันดูแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ
ส่วนนางเอกอันดับหนึ่งของประเทศตลอดการคนนี้ก็ดันเก่งเก่งเหลือเกิน
คุณอ้ำพัชราภาค่ะบอกเลยว่ารับบทเจ๊ดันมาแล้วนักต่อนัก
หลายยุคหลายสมัยนะอย่างสมัยหนุ่มณเดชน์เข้าวงการใหม่นี่
คุณอ้ำเป็นเจ๊ดันเหมือนกันนะเพราะว่าได้เล่นโฆษณาด้วยกันกับพี่อ้ำ
จนคนเนี่ยว้าวในความหล่อกันแบบทั้งประเทศเลยบอกคนนี้เป็นใครนะประกบกับอ้ำ

โอ้ยดังมากกับคุณชายเทวดา ติดมากติดทุกบ้าน
เจอคุณอ้ำเข้าไปดังสุดขีดเลยค่ะกลายเป็นพระเอกสุดฮอตมากในยุคนั้นเลย
ทั้งสายหนังสายละครแล้วหลังจากนั้นค่ะมาคู่กับนี่หนุ่มคนนี้เลย
น้องเคนภูมิหนังรักต่างวัยกระแสก็แรงไม่น้อยนะ
หนุ่มเคนภูมิขึ้นแท่นเป็นนุ่มดาวรุ่งเลยแล้วก็ได้เข้าสังกัดวิกสามในที่สุด
ต้องบอกเลยว่าบารมีคุณอ้ำพัชราภาประกบคู่กับใครพระเอกคนนั้นบอกเลย
อร่ามาแน่นอนคุณเตรียมดังเปรี้ยงได้เลยจ้า

แต่ต้องบอกอย่างหนึ่งนะคุณผู้ชมสังเกตไหมคะคุณอ้ำพัชราภาหน้าไม่เคยเปลี่ยนเลย

กี่ยุคกี่สมัยก็สวยเป็นเจ้าแม่แบบนี้เลย นะ
ประกบกับใครก็ดีไปหมดเลยคุณผู้ชม
ปิดท้ายคนนี้นะคะคุณบีน้ำทิพย์ค่ะเรียกว่าฟาดจริงนะคะ
เพราะว่าดันค่ะนี่เลยเมียสองพันสิบแปดไม่ดังไม่ได้นะคะ
สำหรับโอ้โหคุณบีน้ำทิพย์ดันจนฟิล์มธนพัฒน์โด่งดังนี่แหละค่ะ
เรียกว่านะคะทำให้คุณฟิล์มเนี่ยมีชื่อเสียงแล้วก็กลายเป็นพระเอกลูกรักของวิกอโศกไปเลยล่ะคุณผู้ชม